คุณผู้ชมครับล่าสุดกระทรวงการคลังมีการประกาศปรับ
ลดประมาณการทางเศรษฐกิจของปีนี้ลงไป
เนื่องจากว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนนั้น
ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ก่อนหน้านี้
ครับทางด้านของนายพรชัยธีมระเวท
ฐานะเป็นโฆษกระทรวงการคลังก็บอกนะครับว่าตอนนี้ต้องมีการปรับประมาณการทางเศรษฐกิจปีนี้ลงอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยประมาณการไว้ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ารายได้จากการท่องเที่ยวปีนี้ลดลงกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท
ส่วนกรณีเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลถ้าต้องรอกันสิบเดือนยืดยาวกันไปเนี่ยคงไม่ดีครับ
ซึ่งต้องมีการหามรือเรื่องของการจัดทำพรบงบประมาณของปีหน้าใหม่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สอดคล้องกับสถานการณ์
ด้านธนาคารแห่งประเทศไทยตั้งเป้าว่าจะลดระดับเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนของไทยอีก ห้า ปีข้างหน้า
หมายความว่าคนไทยเป็นหนี้กันเยอะก็มีการออกมาตรการแก้หนี้ภาคครัวเรือนอย่างยั่งยืน
ดูแลหนี้เสียแก้ปัญหาหนี้เรื้อรังหนี้เกิดใหม่ก่อใหม่ขึ้นมาต้องมีคุณภาพ
แล้วก็ลดหนี้นอกระบบนะครับแล้วก็ให้โอกาสในการเข้าถึงเงินกู้ในระบบได้มากขึ้น
นะฮะก็ใช้หลักเกณฑ์ใหม่จะเริ่มมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้า
แล้วก็มีการประสานไปยังสถาบันการเงินผนึกกำลังการร่วมกันขับเคลื่อนดำเนินการต่างๆให้เห็นผล
เชื่อว่าจุดเปลี่ยนสำคัญคือเรื่องของการปรับพฤติกรรมของทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้
ทั้งหมดทั้ง มวลคนไทยจะเป็นหนี้ลดลงและส่งผลดีกับการเติบโต ของ เศรษฐกิจของประเทศนะครับ เราจะที่ขาดความรู้ และพื้นฐานในโด